สวัสดีครับ ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับ สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นกันมาถึงก็เข้าเลยนะไม่ต้องแนะนำตัวอะไรทั้งสิ้นแล้ว
ไปเกินเยอะแยะ ใช่ได้ชาติสุดท้ายนะครับเป็นกาบองนะครับ
เมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวว่าได้ติดต่อ ใช่ ชาติจากแอฟริกา

แต่เพียงแค่ว่ารอการยืนยันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของเอกสารนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ว่ากาบองเนี่ยมีที่มาที่ไปของทีมเป็นอย่างไร
เพราะว่าหลายคนบอกว่ากาบองคือชาติคือชาติไหนนะ
แอฟริกาจริงเขาก็อาจจะไม่ได้เก่งการในฟุตบอลมากมายนัก

ปีแอร์เอบริกโอบาเบยองเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้หลายคนรู้จักกาบองมากยิ่งขึ้น

ดับที่เก้าสิบสามของโลกมาจากทวีปแอฟริกา
คือไทยนะตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งร้อยสามสิบของโลก

นั่นก็คือโซโลวาเกียอยู่อันดับยี่สิบแปดของโลก
แล้วก็สหรัฐอารับเอมิเรตอยู่อันดับเจ็ดสิบสามของโลก
แล้วก็ชื่อศึกนะครับคือศึกสามทวีป

ครับเอเย่นของทีมชาติกาบองก็ยืนยันนะครับว่า
จะส่งผู้เล่นชุดใหญ่มาเยือนไทยแน่นอนตามข้อตกลง
ซึ่งตัวชูโรงอย่างปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง

รวมถึงมาริโอเลมิน่านะครับ
กองกลางจากซาวแทมตันแล้วก็อองเดโปโคนะครับจากบอกโดในลีเอิงฝรั่งเศสเนี่ย
ก็คอนเฟิร์มว่าจะมีสองในสามมา
คือเราก็หวังว่าสองในสามจะเป็นทางโอวาเมยองมาหนึ่งคนต้องมา

แต่จริงตามเงื่อนไขนะผมว่าต้องมาได้
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมต้องจดลงปฏิทินเลย

สามารถติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้
หรือว่าจะมาชมติดขอบสนามที่ราชมังคลากีฬาสถานก็ได้

เพราะว่าเป็นหนึ่งรายการที่เป็นรายการสำคัญหลักในปีนี้เหมือนกัน
เหนือจากฟุตบอลอาเซียนคลับในช่วงปลายปีนะครับ
ซึ่งเราก็จะมีโปรแกรมที่เข้มข้นมากในปีนี้
จะมีทีมที่ได้ไปแข่งขันฟุตบอลโลกมาอุ่นเครื่องด้วย